ที่บุรีรำครับมีเหตุการณ์สุดสลดแต่

ฟังเรื่องนี้ดีมันอาจจะมีเงื่อนงำ
เพราะว่ามูลเหตุจูงใจที่ผู้ชายคนนี้ก่อเหตุ

แล้วเธอท้องอยู่หกสัปดาห์เออหกเดือนนะครับ โอ้โห
ยิงจนเธอเสียชีวิตนะฮะ โอ้ย

ยิงขมับตัวเองตายตามไปด้วย อื
ทั้งๆที่ไม่ใช่ลูกแท้ๆครับ ค่ะ
เหตุการณ์สลดนี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ตะบนตูมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำ
ตำรวจสภหินเหล็กไฟไปตรวจสอบเจอศพของ
คุณอัจจิมาคูเรืองรำอายุสามสิบสองปี

เจอร่างของนายเพชรนามสกุล

แล้วเขาก็ยิงเข้าที่ขมับตนเองด้วย

ก็ตกอยู่ใกล้เขานี่แหละครับ
ลองไปถามผู้ใหญ่บ้านดูก็ทราบแบบนี้ว่า
นายเพชรคนก่อเหตุเนี่ยเป็นชาวจังหวัดแพร่

มีลูกติดมาก็คือลูกเลี้ยงคนนั้นแหละ
เขาเนี่ยทำอาชีพขายส่งแตงโมครับ

ครอบครัวนี้ก็เห็นดูอยู่กันเงียบนะ

แต่มาทราบว่าเมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่แล้ว

วันเกิดเหตุนายเพชรคนที่เป็นพ่อเลี้ยง

พอกลับมาถึงเห็นลูกสาว

มีไม่กลับบ้านครับทีแรกในเพชรเข้าไปปลอบใจลูกเลี้ยงแต่ไม่
ปลอบกันในท่าไหนโตเถียงกันครับทะเลาะกันนายเพชรคนที่
เป็นพ่อเนี่ยไม่พอใจที่ลูกสาวมาตั้งท้องก่อนแต่งก็เลยคว้าปืน
ยิงลูกสาวแล้วก็ยิงตัวเองตายตามไปครับส่วนครอบครัวของ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลเลยนะชาวบ้านแถว
นั้นก็ไม่กล้าเข้ามายุ่งเกี่ยวครับเพราะว่าก็ไม่มีใครเห็น
ก่อเหตุเนี่ย แค่เพราะลูกเลี้ยงท้องก่อนแต่งแค่นั้นเลยเหรอ
ถึงขนาดยิงลูกสาวที่ตายที่กำลังตั้งคันอยู่ตายทั้งกลม
แบบนั้นเลยเหรอ และอย่างที่บอกไปนั่นไม่ใช่ลูกแท้ๆครับ
เป็นลูกเลี้ยงด้วยอะฮะ โอ้โห ต้องตามต่อนะครับเรื่องนี้ อืม